อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เห็นแล้วก็โอ้โหนี่หรือสังคมไทยนะคะ
เป็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด มีชายหนุ่มคนนึงเขาไปซื้อของในร้านกาแฟค่ะ
ทำกระเป๋าตังค์ร่วงและมีชายอีกคนหนึ่งเก็บได้

นี่แหละค่ะวงกลมสีแดง กระเป๋าสตางค์ตก
เห็นปุ๊บเก็บขึ้นมาค่ะ เก็บแล้ว เก็บเรียบร้อย

ใช่ค่ะ คลิปนี้เนี่ยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์นะคะ
ขณะที่นายประวิทย์เทพรักษ์อายุ สามสิบแปด ปี
นี่ค่ะเราชี้เป็นลูกศรสีแดงไว้ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะคะ
ทำกระเป๋าเงินตกบริเวณหน้าร้านขายวัตถุดิบกาแฟย่านดินแดง
ช่วงประมาณห้าโมงเย็นของวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว
นายประวิทย์เนี่ยเล่าว่าจังหวะที่ซื้อของเสร็จ
ด้วยความเร่งรีบก็เลยรีบยัดกระเป๋าเงินเข้ากางเกงค่ะ
โดยไม่ทันสังเกตว่ากระเป๋าได้ร่วงลงบริเวณหน้าร้าน

ก็เลยย้อนกลับมาดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน

เห็นว่าชายคนนี้ใช้เสื้อสีขาว
เก็บได้จะจะและหยิบไปเลยนะคะ
รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเก็บแล้วไปคืนหรือเปล่า
เพราะว่าเพิ่งออกไปหลังไวอยู่เลย

ไปเลยเก็บแล้วเก็บ ลักษณะแบบรีบเดินด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนรีบเดินเร็วเลยอะ
ซึ่งพอเห็นคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ
ช่วงเย็นของวันเดียวกันเนี่ยก็มีผู้แจ้ง
พบกระเป๋าถูกทิ้งอยู่บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
โชคดีที่เอกสารต่างในกระเป๋าตังค์ยังอยู่ครบ
แต่ว่าเงินสดในกระเป๋ามีประมาณ สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยหายไปแล้วนะคะ
แล้วก็พอไปถามที่ร้านขายกาแฟร้านนี้
ก็ยังบอกให้ข้อมูลกับนายประวิทย์ผู้ชาย
เสื้อสีฟ้าผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าลูกค้าชายรายนี้เสื้อสีขาว
ปกติมาซื้อของที่ร้านค่อนข้างบ่อย
แต่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หลังก่อเหตุก็ยังไม่เห็นกลับมาอีกเลยนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุแบบนี้เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ
นายประวิทย์เนี่ยก็ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สอนอดินแดงค่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าคดียังไม่มีความคืบหน้าทั้งที่เห็นภาพคนร้ายอย่างชัดเจน
ส่วนตัวเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้คนร้ายลอยนวลนะคะ
แล้วก็อยากรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนไทยหรือเปล่า
ทำไมถึงไม่มีน้ำใจเลยสักนิด เพราะเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาได้ก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ

แล้วมันมีภาพเห็นว่าโอ๊ยคุณเก็บคุณคืนนะ
แต่เนี่ยมุมกลับ อันนี้คือเก็บเปิดดู
แล้ว ขอโทษนะคะเก็บ เศษเงินด้วยนะ ถ้าสังเกตคือเก็บทุกเม็ดแล้วก็เปิดดูไม่รู้ว่าเช็คเงินหรือว่าอะไร เก็บตัวเอง
ใช่หรือว่าเจ้าของร้าน แล้วเก็บใส่กระเป๋า

วันนี้เราเล่าข่าวจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย

แต่วันนี้ทุกคนก็ได้เห็นหน้าค่าตาชัดเจนกันแล้วด้วย

เรื่องนี้หวังว่าจะตามตัวให้เจอโดยเร็ว
แล้วก็ถ้าเห็นตัวเองในนี้แล้วก็คืนเถอะค่ะ